เป็นเหยื่อค่ะเป็นอุบายบอกว่ามาขอยืมผ้าไตรจีวร

คือหลอกขโมยแม้กระทั่งผ้าไตรจีวรจากวัดค่ะ
หนึ่งในวัดที่เป็นเหยื่อนะคะก็คือ
วัดเทวราชที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
เสียผ้าไตรจีวรไปแล้วห้าผืน
โดยพระสุพศเจียมทองวัยห้าสิบสองปี

ช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

พอดีหลวงพ่อที่วัดละมุดสุธิยารามที่อยู่ไม่ไกลกันเนี่ย
ให้มาขอยืมผ้าไตรจีวรห้าผืน

แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นช่วงเย็นจะเอามาคืนให้

สิ้นเดือนสิงหาคมจนตอนนี้เนี่ย

ทางวัดก็ยังไม่ได้ผ้าไตรจีวรคืนเลย
พอติดต่อไปที่วัดละมุสุธิยาราม
พระที่นั่นก็บอกว่าเอ้ยไม่รู้เรื่องนะ
ไม่เคยส่งใครไปขอยืมผ้าไตรจีวรเลย
พระสุพธก็รู้เลยว่าโอ้โดนหลอกแล้วล่ะ
โดยมูลค่าของผ้าไตรจีวรเนี่ยไม่ได้ถูกนะคะ
ชุดหนึ่งอยู่ที่ สามถึงห้าร้อย บาท
และถ้าขายกันตามร้านค้าจะอยู่ที่ราคาพันกว่าบาทเลยทีเดียว
แล้วก็รู้มาด้วยว่าวัดอีกหลายแห่งก็ถูกหลอกในลักษณะนี้เหมือนกัน
ชาวบ้านที่มาช่วยเหลืองานภายในวัดเทวราช
แล้วก็เป็นผู้พบเห็นคนร้ายเขาเล่าให้ฟังว่า
คนร้ายคนนี้รูปร่างทวมผิวขาวสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร

คนร้ายเนี่ยรู้จักผู้คนภายในวัดแล้วก็พระเกือบทุกรูปเลย
แต่ตัวเขาไม่เคยเห็นคนร้ายมาก่อนงงไหม
เออคือคนร้ายดูเหมือนจะรู้จักคนในวัดรู้จักพระรู้จักกันดี

บอกเขาไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อน
ล่าสุดพระลูกวัดตะเคียนก็เล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะว่า
มีคนร้ายเข้ามาก่อเหตุแบบเดียวกันเลย
แต่เพราะว่าเจ้าอาวาสไม่อยู่พระลูกวัดก็เลยไม่ได้ให้ยืมไป
พอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ยังไม่เห็นตัวคนร้าย
ต้องออกมาเตือนทุกวัดเลยนะคะว่าให้ระมัดระวัง
แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนซะก่อน
ถ้าใครส่งมอเตอร์ไซค์มายืมผ้าไตรจีวรเนี่ย
ลองเช็คไปที่วัดต้นทางที่เขาบอกก่อนว่ายืมจริงไหม
มาทุกรูปแบบพระสงฆ์ก็ยังโดนหลอกเลย
คือหลอกพระนี่มันต้องยังไงคะ?

ประชาชนอย่างเราก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับ